มาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะเรื่องคดีความเหมือนจะจบแต่ไม่จบนะคะ
นั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะพี่พศอานนท์ก็ไปออกรายการหนึ่ง
ใช่นะคะแล้วก็มีพิธีกรเนี่ยชงเรื่องบอกว่าพี่โพศตกลงจะไก่เกลี่ยได้ไหมถ้านิกมาขอโทษ
เป็นครั้งแรกนะคะที่โพสต์บอกว่าถ้ามาขอโทษก็ค่อยว่ากัน

แต่เรื่องฟ้องร้องก็ยังเหมือนเดิม
ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายตั้มนะคะบอกว่าจริงมันหมดสัญญาไปนานแล้ว

ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะฝากทนายตั้มก็ได้โพสต์เลยค่ะ
แนบลิงก์รายการอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่า
วันนี้พี่พศมาแปลกนะเปิดทางให้นิกไปเคลียร์
ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะคะแต่ในทางกฎหมายก็ยืนยันนะคะว่านิกเป็นอิสระแล้ว
ส่วนคดีพี่พศฟ้องร้องนิกเนี่ยนะคะ
ก็สารอาญานัดฟังคำพิพากษาว่าจะมีมูลหรือเปล่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
คือเปิดมาปีหน้านักข่าวทำงานเลยค่ะ
ย้ำบอกว่าจริงแล้วก็ถ้าไม่อยากเรื่องบานปลาย
พี่พศก็ต้องหยุดพูดนะคะ

โอ้โหก็ไม่รู้ว่ามันจะอีลุงตุงนังกันหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้มันยืดยาวมากเรียกว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
เป็นคดีความกันอยู่ไปออกรายการอะไร
ต้องระมัดระวังคำพูดด้วยทั้งสองฝ่ายเลยนะ
เป็นกำลังใจให้ให้เคลียร์กันลงตัวนะคะ